คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาของสีสันไทยรัฐนิวส์โชว์แล้ว
ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ แล้วนี่พี่ๆจากสมาคมกู้ภัยข่าวภาพกำแพงเพชรมางัดแงะอะไรกัน
ครับ อ๋อ ชัดเจน ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับสอง หมู่สิบ ตำบลนครชุม อาสารับแจ้งจากเจ้าของบ้านว่า พบไข่งู หกสิบ ฟอง
และแน่ใจว่าตัวแม่ต้องอยู่แถวนี้
กู้ภัยจึงต้องขยายผลเข้าตรวจค้น
ก่อนพบกับแม่งูเหลือมความยาวสามเมตร
น้ำหนักร่วม สิบเอ็ด กิโลกรัม
เออโชคดีที่เจอก่อน
ใครผ่านมาผ่านไปบริเวณหน้าปากซอยบ้านกล้วย
ถนนพรมประเสริฐอำเภอเมืองชัยนาท
ต้องสะดุดตากับป้ายขนาดใหญ่
พร้อมข้อความโดยรวมสรุปว่า
แม่ค้าขอลาไปคลอดลูก
ที่ต้องขึ้นป้ายแบบนี้มีเหตุผลอะไร
ไหนเจ้าของร้านเล่าให้ฟังหน่อยสิ
หนูก็เลยแบบเออบอกลูกค้าซะหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาจะได้รู้ว่าอ๋อเราไปคลอดลูกนะไม่ได้เลิกร้านอะไรอย่างนี้

เขาจะได้รู้ว่าเราจะกลับมาขายเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ค่ะ
กระหึ่มโซเชียลหลังครูแว่นดำ
ครูภาษาไทยผู้พิการทางสายตา
แห่งโรงเรียนเทศบาลบ้านคลองภาษี
อำเภอกันตังจังหวัดตรังพร้อมทีมงานแว่นดำโฮมสตูดิโอ
ร่วมสร้างสรรค์ผลงาน เอ็ม วี เพลงทุเรียนพารวย
ทำนองจากเพลงเตางอยของหนูจินจินตลาภูลาภ
เพื่อบรรยายปรากฏการณ์ทุเรียนไทยฟีเวอร์
หลังคุณแจ็คมานักธุรกิจจีนเดินทางมาพบนายกลุงตู่
จากนั้นทุเรียนไทยก็ถูกขายผ่านเว็บไซต์อาลีบาบา เรียนสดใสเลิศ
ผลไม้อื่นอาจลอย ยอดฮิตติดลม อีคอมเมิร์ซพาพ้นล่มจม อีคอมเมิร์ซพาพ้นล่มจม วอนนายกครับผม รีบชง